ต่อคดีนี้หลายคนก็ให้ความสนใจมากๆคดีที่วัยรุ่นอายุ สิบห้า ปีค่ะ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะในฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ครอบครัวของนายธนพลแก้วมูล หรือคุณเต้อายุ ยี่สิบ ปีเอ่อยี่สิบสี่ ปีนะคะผู้เสียชีวิต
ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์นะคะไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
นำดอกไม้ทูบเทียนนะคะมาทำพิธีบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ขณะที่พ่อของผู้ก่อเหตุนายเทิดพงศ์เปิดใจนะคะบอกว่า
หลังจากที่เขาได้รับแจ้งว่าลูกขับรถชนคนตายก็ตกใจมาก
คืนนั้นได้พาลูกชายไปพบพนักงานสอบสวนทันที
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็นัดให้มาวันรุ่งขึ้นก็ไปตามนัดรับทราบข้อกล่าวหา
แล้ววันนั้นก็ได้พบกับพ่อของผู้เสียชีวิตก็เลยพาลูกชายกับเพื่อนไปกราบขอขมาค่ะ
วันนั้นได้ถามเรื่องค่าจัดงานศพซึ่งก็ได้รับคำตอบว่า
ค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น แต่ไม่เกิน สองแสน บาท ก็ได้หาเงินมาเตรียมเอาไว้
พนักงานสอบสวนแนะนำให้มาจ่ายและลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
แต่ว่าติดปัญหาเพราะว่าทางครอบครัวผู้เสียชีวิตต้องรีบนำศพกลับจังหวัดนครสวรรค์
ก็เลยทำให้ล่าช้าแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะหลบเลี่ยงนะคะ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็เข้าใจดีและวันชาปนกิจเขาเอง
ตั้งใจจะไปร่วมงานและนำเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทไปมอบให้โดยประสานผู้ใหญ่บ้าน
แต่ผู้ใหญ่บอกว่ายังไม่สมควรเข้าไปเพราะว่าญาติผู้เสียชีวิตยังไม่ได้ตอบรับ
ก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาก็เลยตัดสินใจขับรถกลับจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เทิดพงศ์เนี่ยได้กล่าวขอโทษและแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
รวมถึงขอโทษสังคมด้วยค่ะ
เขาบอกว่าครอบครัวเขาโดนสังคมออนไลน์รุมประนาม
ลูกชายนะคะตอนนี้ปิดห้องเงียบ
หลังจากนี้จะพยายามประสานเรื่องเยียวยาค่าทำศพผ่านพนักงานสอบสวน
ส่วนการเยียวยาความสูญเสีย
ก็ต้องยอมรับว่าตีเป็นมูลค่าไม่ได้เพราะไม่สามารถเอาชีวิตกลับคืนมาได้
แต่ก็จะขอรับผิดชอบทั้งหมดซึ่งต้องให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสินค่ะ
สำหรับการขับรถของลูกชายนายเทิดพงศ์บอกว่าเป็นรถที่เขาซื้อมา
เพราะมีอาชีพซื้อรถมาขายคือซื้อมาขายไปทีละคันทีละคัน
วันนั้นลูกชายที่อยู่กับปู่ย่าที่นครราชศรีมา
ขับรถไปโดยไม่ได้บอกปู่กับย่าก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ สื่อโซเชียลเอาไปเล่นกันนี่แบบ กระทืบผมจมดินนะ อืม ใช่เขาเขาเขาเขาถามว่า ทั้งที่ครอบครัวผู้เสียหายเขาเขาไม่ได้พูดอะไรให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจเลยณเวลานี้เท่ากับผมตายทั้งเป็นแล้วอะ โซเชียลนี่กระทืบผมจมดินไปแล้วอะผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกเรื่องราวอย่างเงี้ย แต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ว่า
ก็แอบกันออกไปอาจจะไปเอางานมาทำ เนี่ยค่ะก็วันนี้ก็นายปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะบอกว่าพ่อแม่ปล่อยให้ลูกที่ไม่สามารถทำใบขับขี่ได้ไปขับรถจนชนคนตายนั้นมีความผิดฐานประมาทด้วยและถ้าไม่ดำเนินคดีเดี๋ยวก็จะมีคนแจ้งว่าพนักงานสอบใช่สวนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แน่นอนค่ะ